ถ้าเรายังคงหละหลวมไม่ปฏิบัติตามคำขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่
แน่นอนนะคะว่าถ้าเกิดว่าเฉลี่ยนะเฉลี่ยนะเมื่อวานวันเดียวเนี่ยร้อยสิบเอ็ดคน
ผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้ารายใหม่
และถ้าเกิดว่าตัวเลขนี้หนึ่งร้อยคนคูณไปเรื่อย
จนกระทั่งสิ้นสุดเดือนเมษายนสามสิบเมษา
นั่นแปลว่าประเทศไทยจะมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย สามพันห้าร้อย ราย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ทรงคุณวุฒิของกรมควบคุมโรค
ขอความร่วมมือรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงขอความร่วมมือบอกว่า
ประชาชนทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
ไม่ให้เราไปถึงจุดนั้นให้ได้คือ สามพันห้าร้อย คนภายในสิ้นเดือนเมษายน
ทีนี้ก่อนที่จะไปพูดเรื่องของประเด็นต่างลงลึกลงไป
มาดูสถานการณ์ภาพรวมก่อนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
กระทรวงสาธารณสุขนะคะมีการแถลงพบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น
รายด้วยกัน๑๑๑รายแบ่งเป็น๓กลุ่มนะคะ
คือกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติไปสัมผัสผู้ป่วยรายเก่า
หรือไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้า
เนี่ยเฉพาะส่วนนี้จำนวน ยี่สิบเก้า ราย ได้แก่กลุ่มไหนบ้างล่ะ
โอ้เหมือนโควิดไปทิ้งบอมเลยนะกลุ่มแรกคือสนามมวย
ยังมีอยู่ มีค่ะ สนามมวยเมื่อวานเนี่ย
พบผู้ป่วยหกรายสถานบันเทิงย่านทองหล่อสามราย
กลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้ว สิบเก้า ราย
และกลุ่มที่ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียอีกหนึ่งรายค่ะ
อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะคะคือกลุ่มที่ไปพบว่ามีประวัติ
สัมผัสกับผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าก่อนหน้า
ทีนี้มาดูกลุ่มที่สองกันหน่อยกลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่
เมื่อวานนี้รายงานตัวเลขคือ สิบเก้า ราย สิบเก้า รายในจำนวนนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
คุณผู้ชมสามรายด้วยกันนะคะแล้วก็กลุ่มที่สามคือกลุ่มสุดท้าย
กลุ่มที่ได้รับผลยืนยันจากห้องปฏิบัติการว่าพบเชื้อ
แต่อยู่ระหว่างรอประวัติและสอบสวนโรค หกสิบสาม รายด้วยกัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูสถานการณ์ภาพรวมในประเทศไทย
เมื่อวานนี้ยอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้น๑๑๑ราย
นั่นแปลว่าประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า สะสมทะลุ หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตัวเลขผู้ป่วยสะสมนะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ สี่สิบห้า ราย
ผู้ป่วยกลับบ้านได้แล้ว แปดสิบแปด ราย ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล เก้าร้อยห้าสิบสาม ราย
เสียชีวิตสะสมยังเป็นเท่าเดิมคือสี่รายด้วยกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะประเด็นน่าสนใจเมื่อวานนี้คุณหมออนุพงศ์สุจริตยากุลนะคะ
เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากกรมควบคุมโรคบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูในรายละเอียดเนี่ยนะ
กลุ่มผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าพอไปดูแล้วเนี่ย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยไปสัมผัสกับคนใกล้ชิดผู้ป่วยรายเก่าที่เคยรายงานมาแล้วทั้งนั้นเลย
โดยเฉพาะที่สนามมวยลุมพินีกลุ่มสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
และกลุ่มคนที่กลับมาจากไปร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซีย
เฉลี่ยเลยนะกลุ่มเหล่านี้สามกลุ่มเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ไปสัมผัสผู้ป่วยกลุ่มเดิม
เฉลี่ยกลุ่มนี้ยี่สิบถึงสามสิบรายตรงนี้สะท้อนได้อะไรดอกจันไว้เลยนะคะ
สะท้อนแล้วก็ทำให้เห็นว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำในเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคม
แม้ว่าคุณจะรักคนในครอบครัวมากแค่ไหนแม้แต่ว่าคนในครอบครัวเองเนี่ย
ก็ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนี่สะท้อนให้เห็นว่า
การเว้นระยะห่างทางสังคมเนี่ยแบบนี้แบบนี้
อย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะมีความสำคัญมาก
มีความสำคัญที่สุดในขณะนี้ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการวิจัยออกมาแล้วด้วยนะคะ
ว่ามาตรการนี้แหละเว้นระยะห่างทางสังคมสำคัญที่สุด
สำคัญกว่าการปิดประเทศด้วยซ้ำไป ใช่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเชื่อไหมว่า
ผู้ป่วยในประเทศไทยแล้วเสียชีวิตรายที่สามเนี่ยเชื่อไหม
พอย้อนกลับไปดูเนี่ยเขาป่วยติดโรคโควิดกันยกบ้านเลยนะ
ติดจากคนที่เสียชีวิตน่ะนี่คือสะท้อนเห็นว่า
เว้นระยะห่างทางสังคมสำคัญมาก
ช่วงนี้อาจจะเป็นการแสดงความรักด้วยความห่างก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยน